แค่ตอนอ่านนี่ก็รู้สึกสยองแล้วนะคะ

เขาจะออกไปหาปลาแล้วไปใช้ปืนลูกดอกอะ
ยิงปลามันพลาดอะคุณคิง
แล้วพลาดครั้งนี้มันปักเข้าไปกลางแสกหน้า

คุณผู้ชมคือตอนนั้นเนี่ยน้องหายใจรวยรินแล้วนะคะ
เป็นอุบัติเหตุที่ต้องเตือนภัยจริงค่ะ
คือกู้ภัยเนี่ยต้องเอาอุปกรณ์ที่เขาเรียกว่าเป็นเครื่องตัดพลาสมา
เข้าไปช่วยเหลือเด็กชายวัยสิบสี่คนนี้
อยู่ที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา
ถูกลูกดอกที่ใช้เอาไปยิงปลา
ปักกลางแสกหน้าเจาะกระโหลกลึกไปถึงสมอง
หมอเนี่ยไม่สามารถทำการผ่าตัดออกได้นะคะ
แล้วทิ้งไว้เนี่ยก็อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตด้วยค่ะ
ลูกดอกที่พบเป็นลูกดอกในการยิงปลายยาวประมาณหนึ่งฟุต
ตัวเด็กสิบสี่อยู่ในสภาพหายใจรวยริน
ก็มีการตัดเอาลูกดอกส่วนที่มันยื่นยาวออกมาให้มันสั้นลง
ส่งต่อให้แพทย์ทำการรักษา
ทางด้านของหัวหน้าหน่วยกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดบอกแบบนี้นะคะว่า

ตัวน้องอายุสิบสี่ผู้บาดเจ็บไปหาปลาค่ะตรงคลองธรรมชาติ
ใกล้กับหมู่บ้านที่อำเภอจักราชนครราชสีมา

ไปใช้ปืนลูกดอกยิงปลาแต่มันเกิดพลาด
เพราะตอนยิงออกไปมันดันไปกระทบกับหินตรงริมคลองอะ
แล้วส่งผลให้ลูกดอกที่ตัวเองยิงไปกระเด็นกลับเข้ามาเด้ง
ปักกลางแสกหน้าเลย
แล้วก็เลยตอนนั้นเนี่ยน้องเนี่ยยังมีแรงยังมีพยายามใช้พลังของตัวเองเนี่ยแหละ

เจ้าหน้าที่นะคะนำส่งโรงพยาบาลจักราชแล้ว
ก็ถูกมารักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาส่งต่อที่โรงพยาบาลใหญ่อีกทีหนึ่ง
เริ่มรู้สึกตัวแล้วแต่ตอนนี้สิ่งที่ต้องทำคือ
แพทย์บอกว่าต้องประเมินอาการเพราะจะผ่าตัดต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากค่ะ